จากผู้พิทักษ์สันติราชไปดูกันที่ผู้จัดกันบ้าง
ผู้จัดคนสวยพี่แอนทองประสมนั่นเองค่ะ
อยู่กันที่บ้านก็ทำงานกันที่บ้านนี่แหละค่ะ
ก็ปรับบทละครปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
เพราะว่าตอนนี้ละครก็กำลังออนแอร์อยู่ด้วย
ก็มีการพูดคุยกับทีมงานแต่คือบ้านใครบ้านมันนะคุณ
ส่วนชีวิตประจำวันก็อยู่ที่บ้านเหมือนกันค่ะ
มีการออกไปจับจ่ายใช้สอยตามตลาดบ้าง
แต่พี่แอนบอกเลยว่าคอยระมัดระวังรักษาสุขอนามัยอยู่เสมอเลย
ค่ะ ก็ไม่ไม่ได้ไปไหนเนาะก็อยู่บ้านนี่แหละ
เห็นการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
ว่ายังคงทำงานหนักกันอยู่ ซึ่งแอนก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ
นี่คือเป็นคลิปที่แบบพี่แอนนั่งถ่ายตัวเองหลังระเบียง
นางก็แซวตัวเองด้วยว่าไม่มีนักข่าวสัมภาษณ์ช่วงนี้สัมภาษณ์ตัวเองก็แล้วกัน

ใช่ค่ะส่วนเรื่องกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลนะครับ
ก่อนหน้านี้พี่แอนทองประสมเขาตั้งใจจะส่งปรายศนีย์
ให้กำลังใจแพทย์พยาบาลที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ

แต่ก็ทำให้ได้เห็นรอยยิ้มของคุณหมอคุณพยาบาลทุกท่านนะคะ
พี่แอนฝากให้นักรบชุดเก่าทุกคนนะคะ
เชื่อแน่เลยว่าอีกไม่นานโควิดสิบเก้าจะหมดไปจากไทยค่ะ
แอนก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาล

ขอให้นอกจากดูแลคนอื่นแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ

รงค่ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนไข้ที่ที่กำลังรักษาตัวอยู่

ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ

พี่แอนเป็นกำลังใจให้คุณหมอพยาบาล

ก็ทำแบบนี้ดีแล้วนะคะแฟนจะได้หายคิดถึงเนาะ นะคะใช่ค่ะ